หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับน้องทอยปฐมพงศ์ค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายนะถ้าให้เลือกระหว่างแฟนกับเพื่อน
มันเลือกยากอยู่เหมือนกันนะจะเอายังไงดี
บางคนมีแฟนแล้วทิ้งเพื่อนบางคนมีเพื่อนแล้วทิ้งแฟน
นะคะนี่เขาบอกว่าน้องทอยนะคะ
ติดแฟนน้องมุกวรณิตอย่างมากจนทิ้งเพื่อนซีอย่างเฟย์ค่ะ
ที่โสดสนิทจนหลุดโลกไปแล้วตอนนี้
เฟย์เนี่ยหนีไปเที่ยวดำน้ำอยู่คนเดียวแบบเหงานะฮะ
แต่ด้วยความว่าเฟย์เนี่ยเป็นคนค่อนข้างติ๊ดนิดนึง
ทอยก็บอกจริงก็ไม่ได้ว่าห่วงเพื่อนห่วงอะไรมากมายนะคะ
พักหลังเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยมักให้รับละครบทโตขึ้นโตขึ้นนะคะ

ผมยังอยากเล่นละครบทใสวัยมัธยมอยู่นะจ๊ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ซุ่มทำอะไรเหมือนเป็นแบบช่วงแบบว่า
ลอยต่อระหว่างการพักเพื่อไปต่อละครอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่แบบมีแฟนแล้วกระแสตกหรืออะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยว

ละครที่กำลังจะเล่นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะปังแค่ไหน
แต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นคาแรคเตอร์หรือว่าอีกบทบาทหนึ่งที่คนนู้นน่าจะชอบ
อาจจะเปลี่ยนไปเล่นเป็น comedy มากขึ้นอาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่แล้ว

พูดถึงเพื่อนบ้างคุณเฟย์เป็นไงบ้างคะตอนนี้ไปดำน้ำ
ตอนนี้เฟย์ก็สุดโต่งไปในทางของเขาครับไปดำน้ำ
แล้วก็เห็นบอกว่าแบบไปสอบไปเรียนเป็นแบบจริงจัง
ไม่น่าเหงาตอนนี้อยู่กับปลาอยู่กับอะไรไปหมดแล้วครับตอนนี้
แต่ว่านางไม่ได้ติดโลกแตกหายหลุดไปดำน้ำอะไรของนางเต็มไปหมด

พลอยมีแฟนนะคะส่วนเปยเขามีเฟรนด์
เออเป็นปลาเป็นเปอร์อะไรก็ว่าไป